ต้องบอกว่าเป็นคู่มวยหยุดโลกทีเดียวครับ
เจอกับนักมวยประสบการณ์สูง
น้ำหวานลูกแม่กุหลาบ

น้ำหมานบอกว่าต้องเตะขวาครับ
ของคิงน้อยก็อยู่ที่แข้งขวาครับ